นี่เห็นอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วก็เลย นึกถึงข่าวนี้เลยค่ะเออ
รถบัสรับส่งเด็กอนุบาล
เด็กอหนึ่งถึงอสามคุณผู้ชมมีเด็กอยู่บนรถด้วยนะ
แล้วไปชนกับรถกระบะตู้ทึบส่งของ
เด็กร้องกันระงมเลยค่ะ
นี่นี่นี่นี่ติดต่อแม่เขาอยู่อะค่ะ
ติดต่อแม่เขาอยู่
ไปโรงพยาบาลหน่อยพี่ ขึ้นรถได้เลยนะครับ พาน้องไปตรวจดีกว่าครับ พาน้องไปตรวจดีกว่า โอ้โห
คุณผู้ชมคิดถึงหัวอกคนเป็นแม่นะ
แล้วพอโรงเรียนแจ้งนะว่าลูกเกิดอุบัติเหตุ

ที่ไหนลูกฉันคนไหนลูกลูกแม่อยู่ไหน

เพราะเด็กที่นั่งอยู่บางคนก็เจ็บบางคนก็ร้อง
คือขวัญหนีดีฝ่อไปหมดแล้วตกใจค่ะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โคราช
แล้วเมื่อวานเนี่ยนะน้องเนี่ย
หนึ่งถึงอสามอนุบาลมากับรถบัสโรงเรียนไง
ชนกันกับรถกระบะตู้ทึบตรงถนนสายเลี่ยงเมือง
ที่ใต้สะพานสูงบ้านหนองขามค่ะคุณผู้ชมของโคราชนะนะ

เด็กเจ็บสิบเก้าครูพี่เลี้ยงสอง
แล้วก็มีคนขับรถบัสหนึ่งคน
คนขับรถกระบะแล้วก็เด็กที่อยู่
เด็กติดรถกระบะสองคนโอ้โหนับดูนี่รวมเจ็บทั้งหมดยี่สิบสี่คนนะ
กระจายส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ส่วนเด็กที่เหลือน่ะพลเมืองดีแล้วก็กู้ภัย
ต้องดูแลก่อนดูแลเรื่องจิตใจ
ติดต่อโทรหาพ่อแม่ให้รีบมารับลูกนะคะ
แล้วคู่กรณีอะ
สภาพรถคู่กรณีพอไปดูเนี่ยโอ้โห

กระบะด้านข้างฝั่งคนขับก็พังเสียหาย
รถบัสด้านหน้าฝั่งคนขับก็พังยับเยินกระจกแตก
กระบะทางตู้ทึบเนี่ยตู้ทึบด้านหลัง
ของกระบะก็พังทั้งแถบเหมือนกัน
จากการสอบสวนนะรถบัสสีเหลืองคันนี้เนี่ย
คนขับคือนายยาริสอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
คือเขากำลังพาเด็กนักเรียนจากโรงเรียน
แถวตำบลด่านเกวียนที่อำเภอโชคชัยเนี่ย
ไปส่งที่บ้านก็ใช้เส้นมุ่งหน้า

ส่วนฝั่งกระบะที่ขนของเนี่ยก็มีนายสุรศักดิ์
เขารับสินค้าจากชุมชนกำลังขับรถตามมา
ตามถนนนี่แหละแล้วจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
มันเป็นทางแยกรถทั้งสองคันวิ่งชนกันไง
แล้วฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกอะ นึกว่าข้างหน้ามันเป็นขนาดนี้แล้วค่ะนั่นน่ะสิ

แต่นี่ดูจากรถบัสรับส่งนักเรียนในฝั่งคนขับ
ด้านหน้านี่ก็หนักมากเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวขออ่านข้อความคุณผู้ชมสักนิดนึง
วันนี้คุณอมรรัตน์ครับคุณอมรรัตน์บอกว่าครับ